ติดตามความพร้อมกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะยิ่งความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
การฝึกซ้อมวันที่สองของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนั้นก็เน้นในเรื่องของรูปแบบการเล่นนะครับ
ที่จะใช้ในการเจอกับทีมชาติอิรักครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยอมรับว่าการเจอกับอิรักครั้งนี้
อาจจะต้องเจอกับงานหนักนะครับ เพราะว่าอิรักชุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงทีมหลายตำแหน่งครับ
ช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อมเป็นวันที่สองที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติอิหร่าน
โดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเน้นย้ำแท็กติกต่างๆ ที่จะใช้ในเกมกับทีมชาติอิรัก
โดยธนบูลเกษารัตน์ประกันหลังตัวเก่งกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้ว
หลังการฝึกซ้อมซิโก้ยอมรับว่าอิรักทีมนี้แม้จะไม่มียูเนสมามูดซึ่งเป็นตัวทีเด็ดของทีม
แต่ทีมอิรักชุดนี้มีการนำผู้เล่นจากทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ที่คว้าตั๋วไปโอลิมปิก
จึงทำให้ทีมไทยต้องเรียนรู้
ส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงขณะนี้ยังเฟ้นหาผู้เล่นที่ดีที่สุด
และอาจมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในบางตำแหน่ง ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องเน้นในเรื่องลูก set piece เพราะเรามีคนที่เตะดีอย่างอุ้มนะครับเพียงแต่ว่าเรามานัดหมายคนที่เข้าทำให้มากขึ้นนะ
นี้เราจะซ้อมสนามจริงนะครับก็โดยทั่วไปแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับก็ก็เดี๋ยวเรามาจัดตัวอีกทีนึงนะครับว่าสิบเอ็ดตัวแรกจะเป็นใครเพราะว่าเกมนี้มันมีความหมายนะครับเพราะว่า ยู เอ อี แมตช์ที่เราเจอเนี่ยมันผ่านไปแล้วฉะนั้นเรายังเน้นนะครับต้องการได้แต้มนะครับหนึ่งหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยถ้าได้สามแต้มถือว่าเป็นโบนัสแล้วกัน
ส่วนธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมเชื่อว่าเกมนี้ทีมมีความพร้อมเต็มที่
ซึ่งก็หวังที่จะเก็บสามคะแนนให้ได้
ขณะที่การมาถึงรอบนี้นับเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักเตะหลายคน
ผมว่าอันนี้มันก็มาแบบเหมือนกำไรแล้วแหละ

ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับเก็บชัยชนะในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
ซึ่งโปรแกรมสำหรับการแข่งขันในวันที่ สิบ ตุลาคมก็จะเป็นการแถลงข่าวครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับ